ไปดูเหตุการณ์นี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนนี้ค่ะก็กลับจากทำงานจอดรถมอเตอร์ไซค์ติดไฟแดงเสร็จแล้วก็ยกล้อเบิ้ลเครื่องจะโชว์เพื่อน
แต่ฝ่ายที่เขาเห็นเนี่ยเขา ไม่ได้คิดว่าโชว์นะคะเขาคิดว่าเบิ้ลเครื่องใส่หาเรื่องค่ะ กลับกลายเป็นว่าถูกไล่ทำร้ายร่างกายกันกลางแยกเลยค่ะ ครับอ้าว
โอ้โห คุณผู้ชมคะ โดนขนาดนี้เลยนะคะกลางแยกจากที่ไปยกล้อเบิ้ลเครื่องอะค่ะ ด้วยด้วยแบบความตั้งใจคือเหมือนกับจะจะโชว์ นะคะจะโชว์แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่ง เข้าใจว่าหาเรื่อง ครับ อื้อฮือ ฮะ โอ้

ตายแล้ว นะคะนี่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ที่นอนอยู่นั่นคือนายวันชัยอนันตวงศ์ค่ะก็ต้องวิ่งหนีตอนแรกก็วิ่งไปนะคะไปหน้าร้านหมูกระทะแล้วผู้ชายสามคนก็ตามมาทั้งเตะทั้งต่อยอย่างที่เราเห็นนะคะไม่ยั้งนะคะสามลุมหนึ่งจนนายวันชัยแน่นิ่งแล้วสามคนนั้นก็ไปคือพลเมืองดีต้องไปช่วยพยุงเข้าข้างทางก่อนนะเพราะวครับ่ามันเกิดขึ้นกลางแยกเลยนะคะนายวัน

แต่ว่าคู่กรณีเนี่ยยกพวกมาล้อมและดักทำร้ายจนรถล้มค่ะก็พยายามจะวิ่งหนีแต่ไม่ทันค่ะก็เลยเกิดภาพนี้ขึ้นเกิดคลิปนี้ขึ้นคุณผู้ชม ผมยกหน้าเล่นกันอยู่แล้วรถผมล้มแล้วเขาคิดว่าผมเบิ้ลใส่เขา แล้วเขาตะโกนด่าผมก็เลยขี่มาผมก็กะจะให้พี่ชายผมมาคุย
นี่ก็อุทาหรณ์นะคุณผู้ชมนะ
ก็ไม่รู้ว่าใครบนท้องถนนใครคิดอะไรยังไง
นะคะก็ทำตามกฎจราจรขี่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยซะดีกว่า
เบื้องต้นญาติของผู้บาดเจ็บก็ไปแจ้งความกับตำรวจสภเมืองชนบุรีนะคะ
ให้ติดตามกลุ่มคู่กรณีที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ
แต่คลิปนี้ค่ะก็มีการออกมาลุมทำร้ายกันบาดเจ็บไปเลยนะคะ